อีกข่าวหนึ่งคุณผู้ชมตอนนี้เลยไม่รู้เลยนะว่า
ใครบล็อกใครเมื่อสักครู่บอกค่าครูเจ็ดบาท
ที่นี่หกบาทค่ะที่อ่างทอง
หมอนวดคลายเส้นเหมือนกันนะคะแต่ว่ากรณีเนี่ยยังไม่เคยเกิดเคสอะไรแบบ
เมื่อสักครู่นี้คือเขาบอกว่าชาวบ้านก็แห่มาหาหมอคนนี้เยอะเหมือนกันค่ะ
เขาบอกว่าเขาสามารถนวดแก้ปวดเมื่อยแก้กระดูกทับเส้นประสาท
อมพลึกอมภาษณ์แขนขาอ่อนแรงแก้ได้หมดเลย
นายบุญเลิศอนันต์วัยห้าสิบสี่ปีคนนี้แหละค่ะ
คือหมอนวดจับเส้นเขาบอกเขามีประสบการณ์การนวดเนี่ยมากกว่าสามสิบปี
เป็นชาวตำบลวังน้ำเย็นในจังหวัดอ่างทองนะคะ
ก็จะรักษาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายกระดูกทับเส้นประสาท
อมพลึกอมภาษณ์แขนขาอ่อนแรงให้หายขาด

คิดค่าครูแค่หกบาทเท่านั้น
โดยจะทำการรักษาทุกวันตั้งแต่เช้าถึงเย็น

ตัวเขาเรียนวิชานวดคลายเส้นอมพลึกอมภาษณ

เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดวังน้ำเย็นค่ะ
จากนั้นก็เลยมาช่วยรักษาคนอื่น
ปัจจุบันมีชาวบ้านมาเข้าคิวรอรักษาตั้งแต่เช้านะคะ

ถึงขั้นต้องทำบัตรคิวแจกอะค่ะ
เหมือนโรงพยาบาลเลยอะ

เขาบอกว่าก็ได้ถ่ายทอดวิชานวดคลายเส้นนี้

นำไปรักษาคนอื่นต่อไปด้วย

เงินค่าครูหกบาทและเงินบริจาคของคนที่มารักษา
เขาจะรวบรวมนำไปทำบุญทอดกระถิ่น

แล้วก็บริจาคช่วยเหลือผู้ยากไร้ค่ะ
แล้วก็นั้นหลานก็คือว่าเด็กพวกนี้ ถ้า สังคมยอมรับเขาตอนนั้น

ก็ยอมรับเพราะว่าเราก็เห็นแล้วสงสารบอกเออมาอยู่กับตาเนี่ย
มาอยู่กับลุงนี่นะเดี๋ยวสอนให้
เขาก็กลับตัวกลับใจก็เป็นคนดี ก็สังคมก็ยอมรับเขาทุกวัน เราก็รวมเงินตัวเนี้ยพอได้มากๆเนี่ย อย่างปีนึงเนี่ยปีเนี่ยเงินก็เป็นเงินมหาศาลนะ หลายๆแสนก็เลยก็ต้องเอาไปทำบุญทอดกฐิน
เอาไปให้เด็กยากจนมั่ง
เกี่ยวกับการโรงเรียนการศึกษาเราไปให้
หนึ่งในผู้ป่วยนะคะที่มาหาหมอบุญเลิศ

เริ่มเดินเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแล้ว
ก็เลยตัดสินใจมาหาหมอบุญเลิศอยู่เรื่อยค่ะ
ก็ดีขึ้นดีขึ้นก็มาที่ยิบเลยตอนเนี้ย ก็เขาบอกว่าก็ถ้าใครที่สนใจ
เรื่องของแพทย์ทางเลือกอันนี้น่าจะเรียกว่าน่าจะเป็นเหมือนเหมือนการรักษาทางเลือก
เพราะว่ามันไม่ใช่แพทย์แผนปัจจุบันหรือว่าการรักษาในปัจจุบัน
ใครที่สนใจก็อยากจะแวะไปหาหมอบุญเลิศเนี่ยก็ไปได้ที่ตำบลวังน้ำเย็นนะคะ
ส่วนใครที่เหมือนอยากจะไปเรียนวิชาก็ลองไปติดต่อดูค่ะ
เขาบอกว่าแต่ละวันเนี่ยคนไข้เข้าไปรับการรักษามีเยอะมากก็ถ้าใครอยากจะลองไปก็ให้ไปช่วงเช้า
เรื่องของการนวดเนี่ย คือมันก็ต้องก็ต้องดูให้ดีว่าเราไปนวดกับใคร
เป็นหมอนวดแผนโบราณที่เขามีใบรับรองผ่านหลักสูตรการเรียนนวดมาขนาดไหน
แล้วก็จะมีข้อห้ามด้วยนะต้องศึกษาว่าคนตั้งคันคนที่มีอาการบาดเจ็บอะไรแบบนี้
เกี่ยวกับเส้นเลือดขอดอะไรแบบนี้จริงก็นวดไม่ได้
จริงเราชอบนวดเหมือนกันแต่ก็เป็นการผ่อนคลายอะไรแบบนี้
ผ่อนคลายเราก็รู้สึกว่ามันก็สบายๆแต่พอมันมีคำว่ารักษาเข้ามาเนี่ยอันนี้มันต้องตรวจสอบก่อน อืมนะคะ